เมื่อกี้ปิดเบรกเกอร์แล้วเนาะตอนนี้หยุดหยุดหรือยัง
พี่ครับ เนี่ยอันนี้มันก็ไม่หมุนละเห็นไหม มันจะ อืมครับ อืม

ดือน เดือนก่อนๆมันก็จะสี่ร้อย นั่นแหละ แต่ว่า
เดี๋ยวนี้ สี่สี่ พันเก่า เกือบห้าพันอะอ่า ครับสี่ร้อยครับ ห้าร้อย
ตอนแรก เช็ค เช็คว่าไฟรั่ว ไฟก็ ไม่รู้
มันก็หยุดหมุนไม่หมุนถ้าถ้าไฟรั่วนะเอาเบรกเกอร์ลงหมดมันจะหมุนเหมือนเดิม
หมด หม้อก็นิ่ง
ถึงจะหมุนปกติใช้ปกติมาทุกเดือนก็มันก็ไม่เคยเกิน

เต็มที่เลยก็คือแพงสุด

เคยขาย อ่า ไม่ถึงพัไม่ถึงไม่เคยถึง เจ็ด ร้อย กว่าละ

มีเคย ปกติน่ะสี่ร้อยตรงรถแล้วคือ

สี่พัน โละเกินโละ อ่าครับ
ลองเบรกเกอร์ลงแล้วครับ โอเค เมื่อกี้ปิดเบรกเกอร์แล้วเนาะตอนนี้หยุดหยุด
ยังพี่ครับ นี่ไงตอนนี้มันก็ไม่หมุนละเห็นไหม อื

ไฟรั่วมันจะต้องหมุนอยู่ปกติแบบนี้มันอ่า

คือคือค่าไฟเนี่ยปกติจากสี่ร้อยมันต้อง

ต้องลดเหลือสามร้อยถึงจะถูกไม่ใช่ขึ้นไปเป็นสี่พันมันไม่
มอ่าครับ แล้วขึ้นเป็นพันแล้ว ว้ายขึ้นมากโพดสิบเท่า เก็บห้าพัน
เดี๋ยวคือ คือมาแพงฮะอันแพงก็ไอพอ ก็ ไฟก็มา ตอนแรก
ไม่รู้ เช็คว่าไฟรั่วไหมลองเอาเบรกเกอร์ลง ไปดู มันก็หยุดหมุนไม่
ถ้าถ้าไฟรั่วนะเอาเบรกเกอร์ลงหมดมันจะหมุนเหมือนเดิม อ่าครับ
นี่หม้อไม่หมุนแล้วพอเอาไฟลงทุกอย่างลองปิดไฟหมด หม้อก็นิ่ง อืม
ขนาดช่วงมีงานน่ะ งานที่ พี่ชาย เสียน่ะงานพี่ชาย มีงาน คือ ยังเจ็ดร้อยไง
เสียก็มีเครื่องไฟมีคนญาติพี่น้องเต็มบ้านสามสี่วัน
เปิดแอร์ถูกตัวก็ก็ยังไม่ไม่แพง

เต็มที่เลยก็คือแพงสุด

ไฟบ้านนอกเนาะไม่ใช่ไฟในเมือง